มวยคู่แรกแล้วนะครับมาฟังผลการให้คะแนนครับครับ
กรรมการนรงรวมจิตกรรมการชัยยุทธขำนเรศ
และกรรมการทงชัยกิจมรงวินิตกุล
ให้ฝ่ายแดงเสมอไหน สี่สิบเก้า และลมใต้ สี่สิบเจ็ด ครับ
ก็ย้ำแค้นไปนะครับส่วนลมใต้ไม่เป็นอะไรครับให้อภัยได้
เขาเดินทางมาจากนครศรีธรรมราชสิบหกชั่วโมงพี่ชัย

เที่ยวนี้บอกว่าจะมาเน้นตะลุยวงใน

เดี๋ยวดูครับวันนี้แก่นแก้วจะกากันออกหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวเดชอุบลจะเป็นผู้ให้คำตอบ
วี ที อาร์ มา ฝ่ายแดง เข่ายมทูต กระชาก
เสียบแทงยัด ดับวิญญาณ เขาคือแก่นแก้ว ปออ่าวทะเลบางเสร่ ล้างตากับฝ่ายน้ำเงิน ดอกบัวอำมหิต เข่าซ่อนพิษบุกประชิดแทง
กัมปนาท ครับมวยคู่สองเราวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงแก่นแก้วปอาวทะเลบางเสล่
ชื่อกิติภูมิป่าเจือ

ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเดชอุบลกกรรมนาศ

เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี

ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนแก่นแก้วปออ่าวทะเลบางเสร่

ครับ เคยใช้บริการกันมาแล้วนะครับ

เออ เอาเดี๋ยวดูเลยครับ
มุมแดงก็มีเสดาปออ่าวทะเลบางเสล่นะครับ

เจดาขึ้นมาถอดมงคลให้กับแก่นแก้วครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ปอทะเลบังซาเรชนบุรีแล้วครับ
แต่ว่าช่วงโค้งสุดท้ายนี่น่าสนใจนะครับ

ขณะที่น้ำเงินนะครับก็มีคุณพ่อเลยครับ
คุณบุญมีคำงามนะครับ

จังหวัดอุบลนะครับซึ่งเป็นค่ายมวยของคุณพ่อเองพี่ชัย

อาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ

ให้คะแนนสามคนมีพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมธนดลอยู่เบิร์

เคยแพ้ให้กับเดชอุบลกกรรมนาศมาแล้ว
แดงชนบุรีน้ำเงินอุบลราชธานี
อืม ที่แพ้เพราะว่าผอมน้อย

ซ้อมน้อย มาดีมาเยี่ยม

เสียปุ๋ยบอกมั่นใจมาก

โครงสร้างนี่นะต้องบอกว่ามวยเอกนะ

ดูแดงน้ำหนักร้อยสิบเก้า
รูปร่างแบบนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ร้อยสามสิบ
ไม่เป็นไรคุณเนี่ยยอดมวยไทยรัฐตรงเนี้ย

ขาใหญ่ๆมากันเยอะมากนี่สิงห์ล็อกสองรู้จักไหมนี่ขาใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโอ้อยู่ มาแล้ว อยู่ประจ

เขาจะรวมตัวกันอยู่ที่ยอดมวยไทยรัฐ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณแฟนมวยทุกท่าน
แล้วก็พูดถึงที่ที่กำลังดูอยู่

ที่เวทีอดิศรนะพอเปี้ยงยอดมวยไทยรัฐ
มานี่ใส่กันสุดๆเลยนะ เนี่ยไอ้คุณคุณ อืม

เดี๋ยวจะเป็นเจ้าอ้วนรถยกนี่พวกเหลนน้ำแข็งโอ้พูดถึงเหลนน้ำแข็งนี่วันที่สิบนี่เขาจะเปิดคอนโดนะ
พักผู้พูดถุงเชิญด้วยนะขวัญชัยโชติภูมิเจริญกันหลานชายหลานชาย หลานชายเหรอ
เปิดคอนโดที่หินกองเนี่ย ฟรีได้ไหมฟรีได้ไหม
ไปเลยมีมีเวลาไปได้เลยนะครับวันอังคารที่สิบนะครับ
ไปบนเวทีครับหมดครึ่งทางของยกแรกไปแล้ว
แดงเคยแพ้มานะครับ หมัดค่อนข้างใช้ได้ด้วยนะครับน้ำเงิน

ถ้าน่ารักเสร็จแล้วน่าสนใจก็น่าสนใจสิ ก็ว่ากันไปนะ แต่แพ้ชนะยังไม่รู้นะ
กลาง รายนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ประสบการณ์สูงขอบคุณท่านสมัครจันทคอย
ขอบคุณในสนามภัยปัญญาลักษณ์
ในสนามเวทีมวยราชเชี่ยวใช่
คุณศิลเดชสุวรรณครนี่ผู้บริหารของราชดำเนินทั้งนั้น
ในสนามที่นี่นี่คุณศิรเดช
คุณศิลเดช
ลุ้นกันมากมากโอ้โหยับซ้ายหน้าหงายเลยลูกนี้
กระแทกแรงนะหมัดนี้ แม่นด้วย
ทำไมจังหวะสายตาดีนะเปี้ยงแม่
นึกว่าจะออกแข้งขวา ส่งสวยนะน้ำเงินน่ะ
ระวังระวังระวังต้องระวัง
เด็กขอนแก่น เมืองมวยเมืองมวยขอนแก่น
ฝ่ายแดงนะเด็กขอนแก่น มันจาคีรี

มีเสียปุ๋ยดูแลอยู่วันนี้มาด้วยนำทีมมาด้วยนะ

สู้ไหม มันสู้อยู่แล้วลายนี้ไม่ต้องห่วงเออ นี่ปลายยกใกล้จบ หมดยกที่หนึ่ง กับ แฟนมวยสัปดาห์หน้า

วยเราไม่เด็กนะครับ คู่เอกนำรายการคมตักซินบีมวยไทยพบกับก้องธรณีสอบุญเยี่ยม

แม่มวยคู่นี้มุมแดงยาวพี่ชัย

ในอดีตยอดมวยยอดมวยเมืองดอกบัว

เดี๋ยวดูครับวันนี้จะต่อยเหมือนไอดอลหรือเปล่า

ผ่านยกแรกไปนี่ออกอาวุธน่ารักเลยนะครับ
ได้เลยนะครับเดชอุบลกกรรมนาศ แดงรับเพลินๆ
หล่นได้นะ อันตรายนะ
มันเคยเจอกันมาแล้วทำการบ้านอย่างดี

เสียปุ๋ยบอกเราทำการบ้านมาอย่างดี
เพื่อที่จะมาแก้มือเอาชนะให้
แฟนที่ชอบแดงนี่ลุ้นแล้วโก่งแทงอย่างเดียวเลยนะตอนนี้

ตัวเล็กแต่ว่าสายตาลีลาจัดจ้านนะ
นี่เหลี่ยมตัวดีมากเลยนะเดชอุบล

เกี่ยวแล้วคืนเต็มเลย

รับเยอะก็อาจจะยุบได้นะครับแก่นแก้ว

มีแข้งซ้ายหน้าเสลิมเสริมสลับไปเรื่อยนะ

ใช้ได้ด้วยนะครับเดชอุบล
อันนี้เหลือในและในในยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง

เกี่ยวแล้วคืนโดนเททิ้งแบบนี้ไม่คุ้ม

รับเยอะไปหน่อยยังหาช่องทำไม่ได้ไงตอนนี้กำลังพยายามจะเดินเบียดแข้งขวา
ง้างแข้งขวามาแต่ไกลเลยตอนนี้เตรียมนะ
นี่แข้งขวาลงอีกแล้วนี่ไงเททิ้งเลยได้หมดถ้าสดชื่น

น้ำเงินทำไมเป้านิ่งแบบนี้แดงตะคุบยาก

เนี่ยจุกจิกกวนใจอะชกแล้วแม่ถ้าสมาธิคุมไม่ดีสมาธิแตกนี่ออกทะเลเลย
ขุนรอโดนแข้งซ้ายหน้า
แข่งซ้ายหน้าคอยรบกวนเดชอุบล

เก็บกินก่อนนะเนี่ย
ต้องเอาขวาหนักๆเข้ามาช่วยแล้วแก่นแก้ว
ความแรงของอาวุธนี่ยกให้ฝ่ายแดงนะ
แต่จุกจิกออกเรื่อยนี่น้ำเงินเลยนะเดชอุบล
คนละอย่างได้กันคนละนี่แข้งซ้ายหน้า
มัวแต่ขยับช้านี่ตอดไปเรื่อยนะ

วงในไล่แขนตีไม่ได้ตีไม่ได้มันไล่แขนอยู่ในตลอดนี่
ยายามพลิกเหลี่ยมแต่ไล่แขนนี่แต่ไม่ติมไม่

เสียหลักล้มไปครับ ก้นจะเบ้า ครับผม เกี่ยวไล่ครับลงไป เวที ก้นจำเบ้าเลยนะอืม
ดังลั่นเลยฮะ แม่น้ำเงินนี่ดู
หน้าเสื่องๆคิดว่าใครบังคับมาแต่พอ
เห็นออกอาวุธแล้วแม่มาเองนี่นะ ครับเครื่องเริ่มติดแล้วครับตอน นี้

มุมแดงครับจะแทงได้ไม่ได้

อ้าวติดตามบนเวที

แต่ไปโดนลูกจุกจิกของเดชอุบลนี่แม่มัน

ถ้าจุกจิกแล้วก็ไปอยู่น้ำเงิน
แต่ถ้าเอาลูกหนักลูกแรงก็ต้องแก่นแก้ว
ตอนนี้เปิดเกมแล้วเสียปุ๋ยไปที่มุมสั่ง

แต่ถ้านิ่งเมื่อไหร่เฉยเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยทันทีนะครับคุณผู้ชม

ถ้าหยุดไม่ได้โอ้โหตีแล้วแช่เลย พอไล่แขนเสร็จมี
เด้งตีไอ้ลูกเด้งตีมันมีคะแนนกับมวยเข่านะ
มันเข้าตาเนี่ย อ่า
อย่างนี้เกมสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม
สถานการณ์ตลอดไม่มีจากไม่มีห่างครับลุ้นกันไป
ยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย

จะออกขวาก็กลัวโดนเกี่ยวอีกแดงแก่นแก้ว
โหทรงนี้ลำบากเลยครับทรงนี้ลำบากเลยเจอรัดใต้ปีกหิ้วตีเลยตัวเล็กหิ้วตัว โอ้โหเหลี่ยม
เยอะเหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเป็นพันเลย

ซ้ายสลับไปเรื่อยครับแก่นแก้วเดินทีมงานควักเดินอย่างเดียวเจอซ้ายพยายาม
คืนคืนคืนให้อะไรให้ตอบนิสัย
ดีทั้งคู่วงใน เดินให้เร็วปั้ม

นี่เป็นเครื่องหมายคำถามตัวโตๆเลยนะครับ ขยับ
ยับแล้วรับเยอะนะครับยังออกไม่ได้ เดชอุบลเดชอุบลวางแข้งขวา มีมีหมัดเข้ามาสองหมัด
เริ่มเบียดแล้ว ต้องเบียดให้แคบเลยครับตอนนี้ ก็ไปปล่อยให้ออกเรื่อยๆแล้วมันได้ใจไง ต้องต้องเดินให้จริงต้อง

โกงมาโกงแล้วแหลมแทง
แทงแหลมเหลือเกินนะพลิกเหลี่ยมพลิกเหลี่ยม

มันมันเบียดเหลือเกินนะคุณผู้ชม

ทีเด็ดทีขาดถ้าแก่นแก้วไม่มีนี่กินลำบาก
ลูกหนักมาแล้วเริ่มจะยิ้มออกแล้ว

น เน้นทั้งหมัดเน้นทั้งแข้งลำตัวลำตัว

งององอเป็นปอปอกุ้งเผาเหมือนกันนะ
มีมีมีสะดุ้งมีสะดุ้ง

แทนที่จะมีเข่ามีเตะนี่หันมาต่อยหมัด
เอามีสะดุ้งเล็กน้อยเลยเดชอุบล

ทะลุหลังทะลุไส้ทะลุพุงเลยลูกนี้
แทงสามสี่เม็ดนี้นี่
เบอร์ยห้อนะภาษาจีนไม่ค่อยดี

มาได้ดีหนึ่งนาทีในยกที่สามนี่เอง

ครับภาพช้ายกที่สามที่ผ่านมานะครับ

เดชอุบลนี่เปิดตำรารับไม่ทันเลยครับ
โดนเข้าไปเริ่มออกอาการเลยครับ
นี่โดนเข้าไปเนี่ยยืนนิ่งเลยครับ หยุดครับ
โอ้โหนี่ทางด้านแก่นแก้วต่อยลำตัวเข้าไปตัวงอเลยเป็นกุ้ง
โอ้มาแผนดีเลยนะครับเน้นลำตัวครับทางด้านของแก่นแก้ว
ทำได้ดีในยกที่แล้วนะพี่ชัยนะ

น้ำเงินจะแก้มายังไงครับยกที่สี่
ทีมงานสั่งลุยแล้วนะครับบอกให้จิ้มลำตัวใบเบิกทางไปก่อน

แม่ท่านผู้ชมหนึ่ง สอง สามนี่เดชอุบลนี่ทำเยอะครับแต่มองไม่เห็น
พอยกสี่หนึ่งนาทีสุดท้ายเท่านั้นเองแก่นแก้วออกมานี่น้ำเงินนำท่าอ่อนระโหยโรยแรงไปเลย
ยกนี้เลยเหลือหมัดกับศอกเท่านั้นเลยโอ้โห โอ้โห รับชุดใหญ่เลยนะ
เล่นที่เป้าใหญ่นี่ถึงก็ออกอาการเลยนะครับ เจ้า เดชอุบล โดน หักคอ ไก่แทงลูกนี้เข้าไป

แข้งซ้ายยังเตะ
เตะแบบนี้มันเตะมันไม่สะดุ้ง

ไปโดนเยอะด้วย

ถ้าหมดตามก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันนะ
แก่นแก้วตอนนี้วางแผนการชกง่ายกว่าเยอะนะ

มันโดนแต่มันไม่ยุบไม่หยุดนะ
ไม่หยุดนี่ดื้อยานี่ นี่ต้น
โก่งแทงมาทิ้ง ตีมาทีกบเสียงเฮ
ไปอีกนิด ต้นน้ำทำได้ดีนะ

เออเจอท้องเห็นไหม เออมีสะดุ้งนะ
มีสะดุ้งเนี่ยโค้งตีนี่เรียบร้อยเลย

มวยไทยสมัยใหม่รูปแบบใหม่

นี่มันเสียทรงเสียรูปเลยอะ

มือเหลี่ยมตัวนี่น้ำเงินนี่ได้เปรียบ โอ้ได้เปรียบเยอะ

คุณพ่อดูแลเอง นี่นี่นี่ เออซ้อมที่อุบลค่ายที่อุบล

การฟิตซ้อมนะ สำคัญ

แรง สำคัญ กินดีอยู่ดี

กาก ซ้อมไม่ดี

แฟนมวยนอกจากสืบน้ำหนักแล้วอยากรู้ด้วยนะว่าซ้อมที่ไหน เออ เก่งกับพวกเราเยอะ ยุคนี้แฟนมวยเขาเก่ง เขาจะมีการสืบเสาะ ที่ไหน
เขามีการสืบโดยเฉพาะสิงห์ล็อกสองนี่จอมสืบเหมือนกันนะ
โดนแล้วมีอาการเหมือนกันนะไอ้เจ้าแก่นแก้ว

มีศอกมีศอกปลายยก

แก่นแก้วก็คุมคุมแล้ว เสียง
มาเป็นระยะเหมือนกันนะครับเดชอุบล
พูดถึงวันนี้เดชอุบลนี่ทำหน้าที่ได้ดีนะ
แต่พอโดนลำตัวเข้าไปมันหยุดไปเฉยเลย
โดนแบบนี้เข้าไปเนี่ยทรงมันไม่สวยไง
ทำเขาได้ดีแต่ว่าโดนบ้างแล้วยุบ
อย่างที่บอกล่ะคุณอธิวัฒน์นะว่าซ้อมคุณพ่อดูแลอยู่
ถ้าเป็นอย่างคุณกรรมนาศดูแลอยู่เพราะนี่ผมว่าเหนื่อยเหมือนกันนะไอ้เจ้าแก่นแก้ว กิน
ง่ายๆอะ
คุณกรรมนาศชูสุวรรณกับปุ๋ยพ่อเอาทะเลบางเสล่นี่

ผ่านมาครับสี่ยกโอ้โหทางด้านแก่นแก้วนี่

โดนแล้วตัวโก่งตัวงอแล้วครับเดชอุบล
โดนไปหลายขนาดนี่เดชบนมาต่อยหมัดครับ

น้ำเงินครับฟังไม่ผิดครับหนึ่งแสนบาท
โอ้โหต่อยมวยครั้งเดียวได้หนึ่งแสนบาท

ถ้าได้มาแบ่งผมห้าร้อยด้วยเอ้าติดตามยกที่ห้า

มีแน่ลูกกงเสยตะโกนมาเลยหนึ่งแสนบาท
เน้นหมัดอย่างเดียวหนึ่งแสนบาท หมัดออกแล้ว

มารถพลิกกลับมาชนะได้รับไปหนึ่งแสน
ปุ๋ยเอาทะเลบางเสล่บอกว่าไม่ต้องเดินต่อยลำตัวแล้ว

บังแล้วโต้รับเยอะไม่ดีเหมือนกันนะครับ

กบเสียงเฮซะหน่อยออกตีนขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็น

สวนมาเป็นประตูนำแค่หนึ่งศูนย์นี่ไม่ได้นะครับ
สองนาที มันก็พยายามแล้วล่ะเจ้าเดชอุบล สามยกทำได้ดีนะ
เดชอุบล มาโดนยกมาโดนยกสามปลายยก การฟิตซ้อมนี่สำคัญ
สำคัญมากเลยลูกแข็งแรงหมดไม่หมดแฟนมวยมองเห็นไง
เนื้อนมไข่เนี่ยต้องถึง ความมาตรฐานค่ายมวยเนี่ย สำคัญนะ อืม
ในยุคเมื่อสมัยศึกวันทรงชัยอยู่เวทีมวยลุมพินีพระรามสี่ยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่า

ยุคนั้นนี่โบเกียรติบ้านช่องนี่นะมวยใต้ลงมากรุงเทพต่อยในสายวันทรงชัยต้องผ่านใหม่เมืองคอนคนเดียว
เหมือนกับยุคนี้มวยใต้จะลงมาต่อยกรุงเทพสายวันทรงชัยต้องมาผ่านวิทยาเพชรสี่หมื่นก่อน
นี่นี่วิทยาเพชรสี่หมื่น อืม
เร่งเต็มที่แล้วไอ้เจ้าเดชอุบล อีกหนึ่งนาที
ท่านผู้ชมครับในวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับ
พบกับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก
นัดชิงชนะเลิศปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ้าของแชมป์โตโยต้าลีกครับห้าสมัย
อ้าวเสียงเฮมาอีกนิดนึงอ้าวอ้าว
และหัวน้ำหนึ่งแสนนะหนึ่งแสนนะ
มีเป๋มีเป๋เหมือนกันนะแก่นแก้วเวลาโดนนะเล่นเอามีหวาดเสียวตื่นเต้นเหมือนกัน

ในวันพรุ่งนี้นะครับบุรีรัมยูไนเต็ดพบกับผู้ท้าชิงหน้าใหม่ล้านช้างยูไน
แชมป์ลีกสูงสุดจากสปปลาว
ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปแต่

โอ้รับเยอะรับเยอะ

โต้ซะหน่อยเนี่ยดับเสียงเฮสักนิดนึง
แม่ต่อยแบบนี้หายใจหายใจไม่ทั่วท้องนะ

มันจะได้ไม่ห่างอะไรอย่างนี้

อ้าวเดี๋ยวรอ ผลการตัดสิน นะ แถวบ้านบอกหาเรื่องนะต่อยแบบ นี้แบบ

สบายแต่ต้นก็อาจจะดูเหนื่อยเลยนะ
ต่อยไปแล้วก็สบาย ดูยากเลย สำหรับ

ก็แก่นแก้วปออ่าวทะเลบางสะเรียง
ชนะคะแนนเดชอุบลกกรรมนาศครับ